แต่ว่าเรื่องของน้ำมัน
วันนั้นมันลงทีละเท่าไหร่นะดอม
จริงเดือนนี้เนี่ยลงมาตลอดเลยนะ
จนกระทั่งตีห้าที่ผ่านมาขึ้นแล้ว
มี ครั้งไหนลงแปดสิบสตางค์ไหมใช่

บ้างอ๋อมีครั้งหนึ่งที่ขึ้นมาลงไปทีเดียวสามบาท
อ๋ออันนั้น ครั้งนั้นแหละเยอะสุด

อันนั้นเนี่ยคือส่วนหนึ่งต้องยอมรับว่าโดนกดดันด้วย
แต่นี่เช้านี้ ขึ้นไปแล้วครับสามสิบสี่นาทีแปดสิบสตางค์จ้า

ผมเชื่อว่าตอนเย็นนะแห่เข้าปั๊ม
แห่เข้าปั๊มไปเติมกันก่อนเลย

โชคดีมากเลยที่ได้เติมน้ำมันฟรี

รถน้อยมากเลยนี่ปั๊มไหนเนี่ยฮะ ดีจังเลย เออ แฟ้มภาพแฟ้มภาพ
อาจจะถ่ายเมื่อนานแล้วสมัยน้ำมันถูกถูกนี่แหละครับ
คุณผู้ชมฮะตีห้าที่ผ่านมาราคาขายปลีกเป็นดังนี้คุณผู้ชม
ปรากฏอยู่บนหน้าจอแล้วเบนซินนะสี่สิบห้าบาทยี่สิบหกสตางค์
แก๊สโซฮอลเก้าสิบห้าอยู่ที่สามสิบเจ็ดบาทแปดสิบห้าสตางค์นะครับ
แก๊สโอฮอลเก้าสิบเอ็ดอยู่ที่ สามสิบเจ็ดบาทห้าสิบแปด สตางค์
แก๊สโซฮอลอียี่สิบอยู่ที่ สามสิบหกบาทเจ็ดสิบสี่สตางค์
และแก๊สโซฮอล อี แปดสิบห้า อยู่ที่ สามสิบสามบาทสามสิบสี่ สตางค์ครับ
ส่วนใครเติมอันนี้อ่าเนี่ยซุปเปอร์พาวเวอร์แก๊สโซฮอล
เก้าสิบห้า อยู่ที่ สี่สิบสามบาทสามสิบสี่ สตางค์นะครับ
น้ำมันดีเซลคงเดิมนะ เมื่อคืนนี้อย่างที่ดอมบอกครับ
โอ้โหหลายจังหวัดประชาชนแห่แหนแพนด้ากันไป
เติมน้ำมันที่กระบี่ครับโอ้โห หลายปั๊มในตัวเมือง
รถยนต์รถจักรยานยนต์บางส่วนนะเอาแกลลอนมาด้วยเลย
มาซื้อน้ำมันตุนเอาไว้จนเด็กปั๊มพี่น้องเด็กปั๊ม
ทำงานอย่างหนักตั้งแต่หัวค่ำจนถึงดึกเลยครับ
ผู้ใช้รถหลายลายมีความเห็นบอกว่าโอ้โหการปรับราคาน้ำมันในครั้งนี้
มันไม่ค่อยยุติธรรมนะเพราะช่วงที่ราคาน้ำมันปรับราคาลงเนี่ย
ลงครั้งละหกสิบสตางค์สามสิบสตางค์สี่สิบสตางค์แต่ปรับขึ้นเนี่ยโอ้โหพร้อมกันเนี่ยนะครับ
สิบสตางค์เนี่ยเยอะอะยังไม่มั่นใจว่าในระยะเวลาอันใกล้นี้เนี่ย
ยังจะปรับขึ้นอีกหรือเปล่านะฮะหลายคนจึงจำเป็นต้องเติมน้ำมันตุนเอาไว้ก่อนนะครับ
ขณะที่บางคนช่วงหลังๆบอกตั้งแต่ราคาน้ำมันแพงนะครับ รถไม่ใช้แล้ว
รถไม่เอาออกไปใช้ถ้าไม่จำเป็นครับนะฮะแล้วก็งดการเดินทางไกลๆไปแล้วนะครับ
นี่คือสถานการณ์น้ำมันนะฮะแล้วก็โอ้โห